ส่วนผลงานของนักกีฬาแบตมินตันน้องบาสกับปอป้อนะครับ
เดชาพลพัววรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัย
ก็คว้าแชมป์แบตมินตันนะครับในรายการซุปเปอร์หนึ่งพัน
ก็ส่งผลให้ทั้งคู่นั้นการันตีตั๋วเข้าแข่งขันรายการสุดท้ายของฤดูกาลคือ
ซึ่งรายการนี้เนี่ยจะคัดเอาผู้เล่นที่ผลงานในรอบปีที่ดีที่สุด แปด อันดับในแต่ละประเภท
ขณะที่นักกีฬาแบตมินตันคนอื่นนะครับที่อยู่ในข่ายคว้าตัวในรายการนี้
เนื่องจากมีลุ้นติดหนึ่งในแปดก็ประกอบไปด้วยหญิงเดี่ยวรัชนกอินทนนท์
มีน้องหมิวด้วยนะครับพรปวีช่อชูวงน้องครีมบุษรันอึ้งบำรุงพันธ์
แล้วก็ประเภทหญิงคู่จงกลพันธ์กิติธรากุลแล้วก็ระบินดาประจงใจ